แต่สามคนนี้สิบสี่สิบห้าเองคุณผู้ชม

แล้วเข้าไปขโมยคอมพิวเตอร์มาหกเครื่อง

และที่เห็นนั่งตั้งอยู่ตรงนี้หกเครื่อง
นี่คือตำรวจเขาไปตามหามาเจอเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อุดรธานีค่ะ

แล้วก็มีผอโรงเรียนบ้านหนองแวง
ก็คือผอวีรศักดิ์ตาน่องต้องร่วมกันแถลงข่าว

อายุสิบสี่ สิบห้ามต้นอยู่เลยค่ะ
เป็นผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคน

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ
ที่โรงเรียนบ้านหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเนี่ย

เพราะว่าอะไรโรงเรียนเขาแจ้งมาอันนี้พาไปดูค่ะ

ไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่ทำคือเด็กอายุสิบสี่สิบห้า
ทีนี้ตำรวจเขาไปตามตัวเขาไปสืบมาได้ค่ะ

ผู้ชายเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองแวงโรงเรียนนี้แหละ
แล้วไม่ได้เรียนต่อแล้วเป็นเด็กเกเร
เรียนไม่จบมสามทีนี้ก็เลยไปชวนเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
งัดหน้าต่างเหล็กดัดนี่นั่งอยู่ท้ายกระบะ
ด้านหลังทั้งสามคนนี้หมดอนาคตเลยลูก
คือตั้งใจว่าจะอะไรอะขโมยคอมพิวเตอร์มาหกเครื่องใช่ไหม
จะไปขาย ขายเสร็จได้ตังค์มากะว่าเออเดี๋ยวเอาเงินไปเที่ยวกัน ครับ
แต่ปรากฏว่าไปขายทางเฟซบุ๊กแล้วไม่มีคนซื้อ
ทำยังไงดีเก็บเอาไว้ใช้เองสองเครื่อง

โยนทิ้งที่คลองบ้านนาด่านที่หนองบัวลำพูนะ
อยู่ห่างจากโรงเรียนสิบกิโล ทีนี้ตำรวจมาเจอ ครับ
ตำรวจตามสืบได้แล้วก็จับน้องทั้งสามคนได้
ทีนี้ก็เลยไปชี้จุดว่าไหนหนู เอาคอมพิวเตอร์ไปทิ้งตรงไหนชี้ให้ดูซิ
ชาวบ้านก็ตามลงไปงมมาค่ะเจอเลยทั้งสี่เครื่อง
ก็เอาของกลางไปที่โรงพักนี้ตอนที่งมนะเห็นไหม
คิดดูสิหล่นน้ำไปขนาดนี้แล้วแล้วเอาขึ้นมา

ก็โดนเรื่องของการลักทรัพย์ในสถานที่ราชการนะคะ
กลายเป็นเด็กสิบสี่สิบห้าหมดอนาคตเลย